ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหทำงานตัวเป็นเกลียวเลย
ล่าสุดหันมาจับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
การทำแบบนี้ได้นี่ไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะคุณผู้ชมค่ะ

เจ้าตัวบอกว่าที่อยากหาอาชีพทำเนี่ยเพราะตัวเองจะได้มีรายได้มั่นคงขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเสาหลักดูแลทั้งคุณแม่ที่ป่วยติดเตียง
รวมไปถึงลูกชายที่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในวัยเรียนนะคะ
แต่ไม่ต้องห่วงว่าจะทิ้งงานในวงการบันเทิงเพราะเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ทิ้งแน่
เพราะว่าอะไรที่ทำให้เกิดรายได้เธอยินดีที่จะทำทั้งหมด
อันนี้ก็เป็นคุณแม่นะคะของคุณแอนนี่บลูคอันนี้ก็เป็นลูกชาย
เขาบอกว่าลูกชายเนี่ยหน้าตาหล่อมากนะได้คุณแม่มาหรือเปล่า
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะหลายคนก็อยากรู้ว่าเออ
แอนนี่บุ๊กตอนนี้ก็ยังสวยยังแซ่บอยู่จะมีคนมาจีบหรือไม่
ปรากฏว่าเธอได้รับใบสั่งจากลูกชายค่ะว่าห้ามมีแฟนใหม่ลูกใหม่เด็ดขาดค่ะ
ลูกชายห่วงมากค่ะ เหมือนแม่สวยมากยังไงอย่างนั้นเลยล่ะ
เพราะว่าหนึ่งเขาเป็นลูกผู้ชายด้วยแล้วเขาบอกว่าแม่ห้ามมีแฟนใหม่
แม่ห้ามมีลูกใหม่ต้องมีเขาคนเดียวแล้วโทรศัพท์ใครโทรมาเขาจะเช็คหมด
พี่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกแม่ไม่มีหรอกแค่แม่มีทีคนเดียวแม่ก็จะตายแล้วอะไร
พูดกับเขาแบบนี้เขาก็สบายใจ
มีคนเข้ามาคุยแต่ว่าถ้าพี่ว่าเขา
แต่ละคนที่เข้ามาคุยเขายังไม่พร้อมที่จะมาเป็นหนึ่งในครอบครัวของเรา
พี่ก็ถ้าหาดีไม่ได้ก็อยู่คนเดียวดีกว่า
เป็นว่าตอนนี้หัวใจยังโสดแถมอยู่ในโหมดลูกชายห่วงมากด้วยนะคะ
ทีนี่ออกอาการห่วงคุณแม่เอามากห้ามมีแฟนใหม่ห้ามมีลูกใหม่
เช็คโทรศัพท์งานนี้ยากแล้วล่ะค่ะคุณแม่ค่ะ
ที่จะเปิดรับหัวใจดวงใหม่เข้ามาดูแลนะคะ